คุณผู้ชมไปดูตัวเลขสุดท้ายของวันนี้มีตัวเดียว ค่ะ

ชัดมากเลยปกติดีเจแมนจะสวดมนต์และจะลงมากรวดน้ำ
ช่วงที่ลงมากรวดน้ำเจองูเหรอ
ครับ เพิ่งสวดมนต์เสร็จนะฮะ

ยังไม่รู้งูอะไรนะเดี๋ยวจะตักออกไปข้างนอกบ้านนะครับ

นี่คือเป็นเลขแปดเลยนะครับที่กำลังจะ
มันตักออกไปนะเป็นสีลุ้งนะ ไม่รู้งูอะไรเมื่อกี้เดินไปเอาที่
แล้วเขาก็คานมา
ตรงนี้นะครับ นี่คือเลขแปดเลยนะ คุณผู้ชม โอ้โห ไม่ต้องตีอะว่าเป็นเลขอะไรอะ อะอะงั้นอันนี้อะเมื่อกี้มันชัดเจนมากเลยอะคือแปดแบบแปดแบบแปดแปด อ่าอันนี้อะไรดีอะ คือดูไม่ออกไงโยนกันไปโยนกันมา อะไรอะ แล้วแต่
คุณผู้ชมคะเห็นว่าเป็นเลขแปดไหมก็ต้องเป็นเลขแปดอยู่แล้วมันชัดขนาดนี้
จะเป็นเลขหนึ่งไม่ได้เลยนะคะถ้าจะขดขนาดเนี้ย
บอกว่าไปสวดมนต์ในห้องพระตามกิจวัตรปังตามปกติเลย
แล้วหลังจากนั้นจะลงมากรวดน้ำแต่คืนนั้นน่ะ
ลงมากรวดน้ำเจองูลักษณะเหมือนปลาไหลนะ
แต่ว่าตัวมันจะสะท้อนสีคล้ายรุ้งนิดนึงเลื้อยอยู่หน้าบ้าน
ไม่ได้อยากจะทำร้ายเดินไปหยิบที่ตักผง
กลับมาจะกวาดกวาดแล้วจะเอาไปโยนทิ้ง
พอกลับมาเอ้าขดแล้วขดแล้วขดเป็นเลขแปดแล้ว
ก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะเอาโชคเอาลาบมาให้พี่เขาหรือเปล่านะคะ
งูตัวนี้บอกก่อนหลายคนบอกดีเจแมนไม่กลัวเหรอคะ
มันอันตรายไหมคะเนี่ยงูแสงอาทิตย์ค่ะ
เขาไม่มีพิษค่อนข้างเชื่องไม่ดุร้าย
อาจจะมีขู่บ้างฟ่อคล้ายงูเห่า
แต่ว่าสรุปสุดท้ายก็ไม่กัดหรือว่าไม่ฉกแต่อย่างใดนะคะ
เอาทีนี้พรุ่งนี้ใช่ไหมวันที่หนึ่งนะคะ
ก็ต้องมาดูแหละว่าเจ้างูแสงอาทิตย์ที่ปรากฏ
ขดเป็นเลขแปดอยู่ที่บ้านดีเจแมน
เขามาให้โชคจริงหรือเปล่า ตามได้ไหม
ก็ตามได้แหละแล้วแต่คุณผู้ชมนะ